ยายหลานชาวชายภูมิเจอเลขเด็ดที่ต้นไส
ในวังนาคินเกาะคำชโนธ

เราไปดูกันเลขอะไร
เห็นหรือยังเห็นเลขยังยัง ยังค่ะเห็นแต่คนค่ะ

วังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เพราะว่าในวันหยุดและวันใกล้หวยออก

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้านับจำนวนคนใช่ไหมคะ
เห็นพี่เขาท่องผมก็ท่องตามนะฮะ

ไปขอโชคขอลาบจาก
ท่านปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
คนที่มาไหว้ได้จัดเตรียมดอกไม้บายสี

ซึ่งบริเวณหน้าศาลปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมมา
นักท่องเที่ยวรอคิวกันขึ้นกราบ

มีพ่อจ้ำนำพากล่าวไหว้
ใช้เวลาไม่นานแต่ละชุดแต่ละชุดก็เสร็จนะครับ

ก็ต้องเดินไปทางทิศตะวันออกของศาลปู่

เพราะว่าถ้าคนที่ไปที่นี่บ่อยเขาจะรู้นะครับ

แล้วก็ต้นไสที่หักโค้นช่วงหลังจากน้ำท่วม
ต่างคนก็มาจัดเตรียมอุปกรณ์หาเลขเด็ดกันนะฮะ

ก็มีถูแป้งตามรากแล้วก็ตามลำต้นมะเดือยักษ์
ท่านก็เอาโทรศัพท์มาส่องดูนะครับ

เอากลับไปดูที่บ้านได้ด้วยนะ

บางทีดูด้วยตาอาจจะมอง

อยู่เปิดดูโอ้โหเลขขึ้นเลยทันที

ผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับคุณยายท่านหนึ่ง
มากับหลานสาวเป็นชาวจังหวัดชายภูมิ
กำลังใช้โทรศัพท์ส่องหาตัวเลขที่ต้นไส
และไม่นานคุณยายและหลานบอกว่าเจอแล้ว
เลขเด็ดปู่ย่าคงจะมาให้โชคเรา
ยายชี้ที่จอโทรศัพท์บอกหลานบอกว่าเห็นเลขชุดหนึ่งเลยนะฮะ

ก็เดินออกจากบริเวณต้นไสล้มทันที
เพื่อกลับบ้านนำไปเสี่ยงโชคต่อไปนะฮะ
เมื่อกี้คุณยายถ่ายไว้บอกว่าให้หลานมอง
หลานเห็นไหม หลานอะหลานเห็นบ้างไหมหลานเห็นไหม

หลานบุ๊กก็ไม่เห็น หลานดาวก็ไม่เห็น